อ่างทอง เจ้าของไก่บอกว่าขอเจ็บเอง
หมาดุกัดไก่ชนตายสุดปรงใจทำต้มยำไก่แจก
กว่าตัว สามสิบสี่ตัวค่ะสามสิบสี่ตัวเนี่ยถูกหมามากัด ครับ
แล้วเจ้าของหมาเนี่ยเป็นเพื่อนบ้านด้วยกันนี่แหละ
ไม่อยากมีปัญหาขอเจ็บเอง
สุดท้าย สามสิบสี่ ตัวเอามาทำต้มยำหม้อใหญ่แจก

คนเข้มแข็งในวันนั้น กลับอ่อนแอลงในวันนี้ อยากระบายความช้ำที่มี นี่เห็นไหมถือซะว่าทำบุญให้ไก่ที่ตายไป โอ้โห ใจพี่มันได้ใจพี่มันหล่อ มากเหมือนที่ชาวเน็ตบอกเลยพี่เบิร์ตนี่แหละค่ะคุณผู้ชมทีนี้นัก โอ้โฮ โอ้โฮ ใจพี่ได้ เออ
เราก็เลยไปพูดคุยกับเจ้าของไก่แล้วก็เป็นคนที่โพสต์คลิปนี้ด้วยเนี่ยนะคะชื่อว่าคุณอาภิษฎสัญญาเด
เป็นเจ้าของไก่ชนชอชัดนันฟาร์มนะคะ
ตั้งอยู่ในพื้นที่ตำบลหัวไผ่อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง

เช้ามืดของสิบเอ็ดสิงหาคมที่ผ่านมา
มีหมาตัวดำของเพื่อนบ้านสองตัวเข้ามากัดไก่ในฟาร์ม
ก็เลยแอบถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐาน
ไก่ที่ตายไปทั้งหมดสามสิบสี่ตัวมาแล้ว
นี่เห็นไหมหมาเนี่ยมันเข้ามาแล้วค่ะ
แล้วไก่ที่ตายไปสามสิบสี่ตัวนะเป็นไก่รุ่นทั้งนั้นเลย
รุ่นหนุ่มสาวอายุสักประมาณห้าหกเดือน
มูลค่าความเสียหายก็เกือบสี่หมื่นบาทค่ะ
ถามว่ามันจุกไหมล่ะคนที่เป็นเจ้าของไก่อะ
คุณอภิษฎบอกว่ามันจุกอกนะพูดไม่ออกไม่รู้จะทำยังไง
เพราะเจ้าของสุนัขก็เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน
ไม่อยากมีปัญหากันไหนมันก็ตายไปแล้ว
ก็เลยเลือกที่จะยอมเจ็บเพียงคนเดียว
ไม่ต้องไปมีเรื่องทะเลาะบานปลายกับใครด้วย
แม้อยากจะได้ค่าเสียหายแต่

โอ้เป็นกองเลย ตัดสินใจเอาไก่สามสี่ตัวเนี่ย
นี่ไปทำต้มยำหม้อใหญ่แบบนี้แจก
คนในหมู่บ้านในช่วงวันแม่ค่ะ

อีกมุมหนึ่งคือสติสำคัญมาก

ทำร้ายร่างกายกันเหมือนข่าวอื่นที่เราเคยรายงานมาเนี่ย

แต่ถ้าหมามีเจ้าของจากเหตุการณ์นี้

เห็นใจเขานะนี่หลายตังค์นะทั้งหมดในไก่ชนเนี่ย